กลับมาในข่าวบันเทิงนะคะพบกับน้องเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับเชอรี่เช่นเคย
วันนี้มีประเด็นหลายต่อหลายประเด็นเลยที่โยนไป
นักข่าวผู้ประกาศโยกย้ายนะคุณวงการบันเทิงก็โยกย้ายกันมันเหมือนกันล่าสุดนี่แหละสร้างความเซอร์ไพรส์เลย
หมอชิดร่อนประกาศสั่งลานักแสดงสาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
ว่าได้สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัด
และมีความต้องการที่จะเป็นนักแสดงอิสระ
ส่วนเพื่อนซีพันล้านอย่าง
ใหม่ดาวิกาก็ออกมาชี้แจงว่า
ไม่ได้เป็นคนชวนเพื่อนนะเพื่อนออกมาเอง

เพราะว่าใหม่เองก็เพิ่งมาเป็นอิสระเหมือนกันประมาณเป็นปีแล้วนะ
คือผู้จัดการของคุณใหม่กับผู้จัดการของน้องใบเฟิร์นเนี่ยเขาเป็นคนคนเดียวกัน

สถานีโทรทัศน์ศรีกองทัพบกช่องเจ็ด
ขอแจ้งให้ทราบว่าในเดือนพฤษภาคม สองพัน
จะมีนักแสดงในสังกัดสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดง
คือใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษภัยบูล
ทางสถานีก็ได้หารือกับนักแสดงแล้ว
เห็นว่าการทำงานที่ผ่านมากับสถานีเป็นไปด้วยดี
แต่อยากให้โอกาสตัวเองในการหาประสบการณ์ใหม่
มีความประสงค์ขอเป็นนักแสดงอิสระ

ที่ตั้งใจทำงานกับทางสถานีมาโดยตลอด

ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางของการทำงานใหม่ค่ะ
นี้เองนะคะสาวใบเฟิร์นก็ยังมีผลงานละครอีกหนึ่งเรื่อง
กับทางช่องเจ็ดซึ่งก็เตรียมออกอากาศในเร็วนี้ด้วย
แต่อย่างที่บอกไปแหละตัวเธอไป
แต่ก็ต้องมากระเทือนกับดาวิกาอยู่ดี เหมือน โดมิโนอีกแล้วอะไรดา วิกาบอกอยู่ดีๆนี่ฉัน ฉันถือเค้กยังไม่ถึงยี่สิบห้าเบญจเพสยี่สิบสี่ฉันก็เบญจเพสแล้วเหรอ อืม ทำไม อะเอะอะเอะอะอะไรก็ใหม่ อะไรก็ใหม่ เอะอะอะไรก็ไปที่
ตำแหน่งคืนจากคุณเจนนี่แล้วใช่ไหมเมื่อก่อนเอะอะไรก็เจนนี่ ใช่อันนี้เอะอะไรก็ใหม่อะงานนี้ก็เลยไม่

ของเพื่อนสนิทและยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนชักชวนให้เพื่อนออก
มาเป็นนักแสดงอิสระค่ะ เรื่องของใบเฟิร์นนี่หนูไม่ทราบนะคะ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนค่ะ แล้วก็รอรอไปฟังจากปากของใบเฟิร์นนะคะ ว่าใบเฟิร์นตามรอยเรามาอะไรเงี้ย เดินตามรอยใหม่ ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะ อันนี้ ใบเฟิร์นไม่ได้ปรึกษาใหม่ด้วย
แสดงว่าหลังจากนี้เราเราก็ยังไม่รู้ว่าเออใบเฟิร์นจะไปเซ็นกับที่ไหนหรือเปล่า ไม่ทราบเลยค่ะนี่ต้องไปรอฟังจากปาก